ที่นี่เขามีการจัดพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณวัดเกาะพรรษา
หลังมีคนดวงดีดวงเห็งได้โชคก้อนใหญ่
น่าจะใหญ่จริง
น่าจะใหญ่จริงเดี๋ยวตามไปดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ
นี่คือวัดเกาะพันศาโพธิยาลัย
อยู่ในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนี่เลย
มีผู้โชคดีนะคะมาขอให้เท้าเร็วทันใจ
ท้าเวสุวรรณรวมทั้งผู้ที่มีจิตเลื่อมใสสัทธาจากต่างจังหวัดก็มีนะ
ในจังหวัดเองก็มีเคยมาขอพรนะประสบความสำเร็จ
เขาก็มาทำพิธีกันที่นี่นะคะ
เขาบอกว่าได้โชคได้เงินก้อนใหญ่กว่าหนึ่งล้านบาทคุณ

ใหญ่แบบที่ฉันบอกไหมล่ะหนึ่งล้านบาทอะ
เขาก็เลยมีการจัดพิธีพรามบวงสวง
และนี่เลยมีการแสดงการร่ายรำตามแบบประเพณีโบราณนะคะ
ในช่วงระหว่างเริ่มการประกอบพิธี
คุณดูนะคะร่ายรำกันอยู่แบบนี้นะ
เลยแล้วเนี่ยค่ะระหว่างประกอบพิธีนะ
มีเมฆมาบดบังแสงอาทิตย์แล้วหญิงสาวชาวบ้านที่มาร่วมพิธี
มีอาการแปลกแบบนี้
คุณดูสิเขาบอกคล้ายกับองค์ลงหรือของของขึ้นน่ะ ครับ

ผู้หญิงคนนี้กลับสู่ภาวะปกติเรียบร้อย
และเนี่ยดูการไล่รำแบบสวยงามกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
จุดประทัดค่ะจุดกันให้ลั่นสนั่นทุ่งไปเลย
ไปดูซิว่าจุดหมายปลายประทัดผลปรากฏจะออกมาเป็นเช่นไร
ยัง อดใจรอโบ๊ะสุดท้ายนิดหนึ่ง

รับโบ โอ้ยจะหมดลมอยู่แล้ว หมด
คุณชนะจะหมดลมหายใจอยู่แล้ว จุดอะไรนานปะนี้
เอ้าแล้วดูสิผลงานเป็นยังไง
ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
เอาจริงวันหลังจุดไม่ต้องนานมาก
เอาเอาจุดหมายเลยคุณชนะจะขาดใจ

เรื่องของเรื่องที่ต้องให้ดูเพราะอยากให้เห็นตั้งแต่นัดแรก
ก็คืออยากให้รู้ว่าวิธีการจริงเขาไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าจะดึงแบบมาดูแค่นี้นะ
แต่บางทีเขาอยากจะจุดเพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยอะไรอย่างนี้ด้วย